ลุ้นระทึกไม่ต่างกันเลยครับพี่กระเต็นครับ

ปรากฏว่าลมแรงหอบเต็นต์ไปทั้งหลัง
แล้วมีเด็กสามคนโดนเต็นต์ฟาดที่ต้นคอด้วย

เป็นยังไงครับพี่ โอ้ลมแรงมากจริง เต็นท์ก็ไม่ใช่เล็ก ๆ นะคะ ใช่ครับ
เต็นต์ใหญ่ด้วยนะคะ แล้วกลิ้งแล้วกลิ้งอีกกลิ้งแล้วกลิ้งอีกเนี่ยฮะ
ดูสิครับเนี่ยกี่ตลบเนี่ยแล้วเด็กๆก็วิ่งกันหนีตาย แล้วเหมือนกับเด็กจะเยอะเป็นพิเศษนะคะเนี่ย
อยู่กลางสนาม เขาแข่งกีฬากันพอดีเลยครับพี่กระเต็นคุณผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้ครับเป็นนาทีระทึกเกิดขึ้นกลางสนามฟุตบอลระหว่างการแข่งกีฬาสหมิตรครั้งที่สอง
ก็คือมีเด็กหลายโรงเรียนมารวมตัวกันเป็นสหมิตรนะมิตรที่หลากหลายเลยเนี่ย
จัดขึ้นที่สนามฟุตบอลในพื้นที่บ้านปากาฮารังตัวเมืองปัตตานีครับ

มันเอาไม่อยู่ด้วยนะคะมันไม่มีใครแบบไปหยุดได้ด้วย
ใช่ครับแล้วตรงนั้นมีเด็กเยอะด้วยอันนี้สภาพดูสิครับ
หลังจากลมสงบแล้วมีแต่ความเสียหายข้าวของกระจัดกระจายแล้วก็มีคนเจ็บด้วย
ลมแรงมากพัดเต็นต์ที่ตั้งอยู่เนี่ยกลิ้งหลายตลบ
ไปไกลประมาณครึ่งกิโลเมตรนะครับระยะทางที่เต็นท์ไปหยุดอยู่ตรงนั้น
หนึ่งในเด็กที่บาดเจ็บเป็นเด็กผู้หญิงอายุสิบขวบครับ
บางคนที่เข่านี่ก็อาจจะวิ่งแล้วล้มด้วยนะฮะ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตอนนี้เด็กอาการปลอดภัยแล้วครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงประมาณบ่ายโมงที่ผ่านมาเอง
นี่คือเหตุการณ์ล่าสุดวันนี้เลยนะครับ
เจ้าของคลิปเป็นแม่ค้าขายของภายในงานชื่อว่าคุณซูไบดะ
บอกว่าตอนที่เกิดเรื่องก็ตกใจเหมือนกัน
หยิบมือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยเก็บเอาไว้พอดีเลย
จู่ลมมันพัดหอบเอาเต็นต์หลังหนึ่งอยู่ริมสนามนะ

โชคดีว่ามีเจ้าหน้าที่มีครูพี่เลี้ยงเนี่ย
รีบไปช่วยเด็กๆไว้ได้ทันครับ เต็นท์ก็ปลิวมาฝั่งนี้เลยค่ะเต็นท์อยู่ฝั่งนู้นแล้วก็ปลิวมาฝั่งนี้นะคะ แล้วโดนโดนเด็ก

คือถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยตั้งใจว่าจะเก็บภาพบรรยากาศ
กีฬามันสนุก แต่ก็ไม่คิดว่าจะได้นาทีชีวิตดังกล่าวมาด้วย ค่ะ
ก็เลยอยากฝากไปถึงเจ้าหน้าที่คุณครูทุกหน่วยงาน
เวลาจัดกิจกรรมอะไรแบบนี้อาจจะต้องฝากเน้นย้ำเรื่องของ
ความมั่นคงแข็งแรงปลอดภัยของโครงสร้างเต็นท์ต่างๆ
แล้วก็ดูฟ้าฝนด้วยเพราะว่าถ้าฝนตกลมแรงอาจจะเสี่ยงอันตรายมากขึ้นครับ
ก็สำคัญมากจริงนะคะบางทีอาจจะนึกไม่ถึง

เพราะลมก็แรงมากด้วยจริงค่ะ